กีฬาในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็เน้นหนักไปที่เรื่องของหมัดมวย
เนื่องจากว่าเราต้องเชียร์คนไทยนะครับ
คนนี้ก็คือธีรชัยสิทธิ์หมอเสงนะครับ
เป็นรุ่นใหญ่ที่สุดที่เรามีตอนนี้ที่มีโอกาสในการชิงแชมป์โลกนะครับ

ซึ่งชื่อนี้คอมมวยเมืองนอกจะรู้จักกันดีว่าเขาก็เป็นยอดมวยอีกหนึ่งคนเหมือนกัน
หมัดหนักมากน็อกอย่างเดียว เลยอะ ใช่ครับ อ่า
ก็เป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับแมทิเซ
แต่ว่าอายุเขาเยอะกว่าเราสิบปีได้ความสดสำหรับเรานะครับ
ผมก็เลยมีโอกาสที่จะพูดคุยกับทางธีรชัยแล้วก็คุณทวีสินด้วยนะครับพี่เอี๊ยง
ค่ายของสุดหล่อออสการ์ เดลาโฮย่า นี่ก็เป็นบรรยากาศของงานแถลงข่าวเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ
เป็นคู่เอกนำรายการครับธีรชัยกับทางมาทิเซ่นะครับ

ก็ได้ได้สูงกว่าแล้วก็ดูน่าจะหนากว่าด้วยซ้ำไปนะครับ ค่ะ
เพราะว่าเจ้าตัวบอกว่าตอนที่ประกบประกบคู่แล้วก็มีโอกาสได้กอดคอถ่ายรูปแมทิเซ่เนี่ยก็บอกว่าเขามั่นใจว่าเรื่องเรื่องความใหญ่เขาใหญ่กว่าทั้งหนาแล้วก็สูงกว่าอยู่แล้ว
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของความได้เปรียบในเรื่องของเชิงชกในเรื่องของช่วงชกแต่ว่าเรื่องของประสบการณ์เนี่ยเป็นรองมาทิเซ่นะครับ
คู่นี้ชกวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ตามเวลาที่สหรัฐอเมริกา แต่ถ้าเป็นเวลาบ้านเรานะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ช่วงเช้า ครับ
คู่นี้ต่อยสายประมาณสัก สิบโมงครึ่งเป็นต้นไปอะ สิบเอ็ดโมงตามเวลาที่เขาบอกมานะครับวันอาทิตย์นะครับเน้นย้ำเอาเวลาไทยดีกว่า
จำได้นะครับเพราะว่าที่อเมริกาก็ตอนกลางคืน
คือตื่นเช้ามาวันอาทิตย์ก็รอดู
หลังจากเสร็จงานแถลงข่าวก็มีโอกาสได้พักนิดหน่อย
กำลังจะนอนแต่เราก็ต้องยอมรับว่าเรารบกวนเวลาเขาแต่ว่าเราอยากจะคุย
ที่ถือว่าเป็นตัวแทนของคนไทยในการไปสร้างชื่อเสียง
เดี๋ยวมีบางช่วงบางตอนนะครับได้พูดคุยกับเจ้าขาวธีรชัยติดตามมาหน่อยครับ
วิธีการที่จะชกกับเขาเนี่ยพอมีการพูดคุยกันไว้ยังไงบ้างครับ

ก็ไม่ต้องยกยกหนึ่งถึงยกหกเนี่ยเราก็ต่อยตามเกมเราไปอะ
คือเราไม่แลกไงครับเราไม่แลก กับเขาครับ
ใช่ครับก็คือเขาเขาจะหนักเขาเป็นมวยหมัดหนัก
ช่วงต้นเขาอันตรายครับ
ครับของเราวางเกมไว้คือที่บอกไม่แลกเนี่ยในช่วงอ่า
ยกแรกในวิธีการชกกันเป็นยังไงก็เหมือนกับที่เราเคยเห็นเห็นข่าวชกก็คือ
หมัดหน้านำ ใช่ครับหมัดหมัดซ้ายกระแทกซ้ายไปก่อนครับ
นำร่องไปก่อนซ้ายซ้ายอย่างเดียวก่อนครับ ครับ
อันนี้คือเราซ้อมเพิ่มขึ้นจากที่เคยชกปกติมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับคือผู้ป้องกันป้องกันตัวอะไรเนี่ยครับ
คือเราซ้อมมาเรียบร้อยหมดแล้วครับ ครับคือเราก็รู้จุดอ่อนเราเหมือนกัน
แล้วเราก็ปิดปิดให้เรียบร้อยเหมือนกัน ใช่ครับ ครับ
ของเขาจุดอ่อนเป็นยังไงบ้างที่ขาวดูจากเทปการชก
จุดอ่อนเขาอะครับ ตาเขาข้างซ้ายเขาก็มีการผ่าตัดมา ใช่ครับ ครับ
ใช่ครับแล้วก็อายุเขาก็มาก แล้วไม่เหมือนตอนสมัยก่อน อ่า ครับ
ตอนนี้เขาสามห้าเรายี่ห้า สดก็ต้องบทเก่าแล้วครับไฟต์นี้
ขาวก็คิดว่าอย่างน้อยยังไม่แลกช่วงต้น
แล้วแต่ว่าก็จะทำลายจังหวะคือ เล่นที่ ตาเลย ใช่ครับ ต้น เราเราจะไม่ประมาทนะครับ
ใช่ครับตอนต้นต้นนี่ต้นต้นนี่เราจะไม่ประมาทเขา
เพราะว่าเขาช่วงต้นๆเนี่ยเขาจะแรง แล้วเขาหนักด้วยตอนแรง
แล้วเขาจะช่วงปลายเขาจะจะมีแผ่ว แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นตามแผน
สมมุติว่าเราพลาดเราพลาดต้องโดนนับแต่ว่าโอเค
เรายังลุกขึ้นมาสู้ได้วิธีการมันจะเป็นยังไง
ก็ตาม staff ไอ้ staff trainer เขาวางไว้เลยครับ คือ เราก่อนเราจะต่อยนะ ครับ
เราวางแผนกันยังไง ยกนี้ยกนี้ยกต่อยกเลยครับ
วางแผนกันไปเลย ใช่ อืมก็เดี๋ยวดูหน้างานอีกทีว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ คือตอนเนี้ยเราเราก็วางแผนกันไว้ นิด ครับ
เริ่มเริ่มเริ่มวางแผนแล้วไงครับ แต่ว่าถ้าขึ้นไปบนเวทีต่อยไป ครับ
แล้วก็ต่อไปนี้ก็เราจะวางแผนยกต่อยกเลยทีนี้ ใช่ใช่
อันนี้เข้าใจได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเจอหน้างานอีกทีนะ
เทรนเนอร์เทรนเนอร์เป็น ไงบ้างเทรนเนอร์ที่เห็นรู้สึกจะเป็นฟิลิปปินส์ใช่ไหมที่เรามีที่ลงนวมโชว์สื่อ ใช่ครับ
เป็นไงบ้างเราเข้ามาเพิ่มอะไรให้เราบ้างทักษะอะไรเพิ่มเติม
ก็เพิ่มความเร็วแล้วก็ลูกป้องกันตัวครับ ครับผม แล้วก็ทักษะหลาย ๆ อย่าง ครับผม
แล้วก็มีเทรนเนอร์ อนันต์โตลือครับ ก็เน้นเน้นหนักเน้นอะไรครับ ลูกทุกอย่างครับผม
ครับสุดท้ายเดี๋ยวก่อนคุยพี่เอี๊ยงแฟนก็ฝากเชียร์ขาวมาเยอะมากนะครับ
อยากจะขอกำลังใจจากแฟนไงเพื่อจะเอาเข็มขัดกลับมาบ้านเราให้ได้
ครับผมก็ ให้คนไทยทั้งประเทศนะครับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด มกรานี้ครับ
ประมาณ สิบเอ็ดโมงครับ ครับผมก็ฝากคนไทยแล้วก็
คนไทยทุกคนทั่วประเทศเลยครับทั้งประเทศเลยครับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะเอาแชมป์โลกกลับเมืองไทยให้ได้ครับ
แล้วก็จะเป็นแชมป์โลกที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยครับ
ในรุ่น ร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ครับ Man, you know, thirty-eight and oh. แหมขอกำลังใจมาขนาดนี้
จะไม่เชียร์ได้ยังไงเนาะส่วนคุณทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์นะคะ
ผู้จัดการฝ่ายต่างประเทศก็เดินที่เป็นคนเดินทางไปดูแลก็บอกว่าเชื่อว่าตอนนี้
ก็คือคู่แข่งอยู่ในช่วงขาลงแล้วแหละเพราะอายุอนามก็มากขึ้นนะคะ
ที่จะ ก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์ให้ได้หรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องอยู่ที่
สถานการณ์บนเวทีแล้วก็เทพีของโชค

ผมว่าขาวน่าน่าจะดีที่สุดอะนะ
ผมว่านักนักมวยไทยส่วนใหญ่ที่ชิงแชมป์โลกก็เป็นอย่างนี้เยอะ
หมายความว่าคุณจะไปดูอดีตที่เขาชกมาเนี่ยมันมันมันก็ได้ส่วนหนึ่ง
ครับ แต่สุดท้ายแล้วนักมวยนักมวยไทยส่วนใหญ่อะพอแมตช์ที่ชิงแชมป์โลกเนี่ย
ถ้าคุณไปดูเทปเขาเมื่อสักห้าปีที่แล้วนั่นคือ จุดที่เขาพีค อ่า
ครับ อ่าแต่ถ้าคุณมาดูของเขาเมื่อสักสองสามปีเนี่ย เขากำลังค่อยๆลงละ ครับ
เพราะฉะนั้นผมผมยังรู้สึกว่า
ไฟต์นี้ความได้เปรียบเราก็อยู่ตรงนี้ด้วยแหละว่า
ผมไม่คิดว่าเขาจะสามารถทำเหมือนเดิมได้
ผมว่ายังไงเขาต้องตกลงด้วยอายุที่เขาเยอะขึ้น
ผมมีโอกาสพูดคุยทั้งสองท่านนะครับก็
พี่เอี๊ยงก็เป็นลูกชายนะครับลูกชายของชายแม้คุณนิวัฒนเหล่าสุวรรณวัฒน์ก็
มาทำมวยของคุณพ่อแล้วก็แน่นอนฝ่ายต่างประเทศเขาก็มีการประสานงาน

ในฐานะที่เป็นนักมวยลูกหม้อเบอร์หนึ่งของค่ายตอนนี้
สถิตินะครับที่ขึ้นตามหน้าจอนะครับ
ก็เดี๋ยวไล่เรียงกันไปเราอายุน้อยกว่าเขาสิบปีเขาสามสิบห้าเรายี่สิบห้า
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เราสูงกว่าเขาเขา

แต่ว่าที่เท่าที่ยืนที่เราเห็นในภาพเมื่อกี้เนี่ยก็

แต่ต้องดูว่าเวลาชกถ้าเราโดนตัดลำตัวมาก

ตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงยาวที่เราจะได้ใช้
แต่ว่าเราจะใช้หมัดหน้าได้ดีแค่ไหนนะครับ
ส่วนโอกาสในการที่จะชนะเนี่ย

แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เพราะมวยเขาหมัดหนักแล้วเขาต่อยเกมสั้น

ก็มีน็อกเหมือนกันธีรชัยแต่ว่าก็มีต่อยเกมยาวบ้าง

ก็เกือบเต็มห้าดาวสี่จุดห้า

นะครับก็เป็นไฟล์ที่เขาต่อยรุ่น

แล้วก็โดนต่อยจน ตาซ้าย มีปัญหาซึ่งธีรชัยเนี่ย
อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเล่นจุดอ่อนของเขาหรือเปล่าที่สายตา
เพราะสายตาเป็นสิ่งสำคัญของการชกมวยถ้ามองไม่ค่อยเห็นในจบใช่เลยถ้าเลือดเข้าตาเนี่ยยิ่งยิ่งสนุก
แต่ถ้าเราโดนนับก่อนอันนั้นแหละต้องไปดูหน้างานเพราะมวยเป็นกีฬาที่ยาก
วางแผนไว้แต่ถ้าเกิดโดนนับและลุกขึ้นมาประคองตัวได้รอดไป
ยกต่อไปค่อยว่ากันแต่ถ้าน็อกเลยล่ะจะเป็นยังไงนะครับ
แต่ว่าสถิติของเจ้าขาวเนี่ยดีนะคะชกมาสามสิบแปดไฟล์ชนะหมดเลย
ยังไม่เคยแพ้น็อกไปยี่สิบแปด อ่าแต่ว่าการผ่านมวยต้องยอมรับว่า
กระดูกมวยของทางธีรชัยเป็นรองนะครับเรายังผ่านมวยในระดับภูมิภาคของเรานะครับ
ในเอเชียหนักไปทางอาเซียนพวกฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย เราใช้ความสดไง
อย่างที่เจ้าตัวเขาก็บอก แต่ของแมททิเซ่เนี่ยเขาผ่านมวยระดับโลกมาเยอะ
รุ่น๑๔๐ปอนด์เขาก็จะได้เรื่องของการขึ้นมาที่อาจจะมีความเชื่องช้าอยู่บ้าง
แต่ผมเชื่อว่าด้วยความเป็นมวยที่อยู่ในเมกาในโลกของอเมริกาเนี่ยไม่มีอะไรง่าย
แต่เราเชียร์คนไทยอยู่แล้วนะครับ มีความพิเศษที่นวมในครั้งนี้ด้วย
เขาบอกว่านวมที่ธีรชัยหรือว่าเจ้าขาวเลือกใช้เนี่ยนะคะเป็นนวมที่บางและก็เบากว่าทั่ว
คือบางและเบาเนี่ยมันจะทำให้เวลาชกเวลาแยบเนี่ยคู่แข่งจะเจ็บกว่า
แต่ข้อเสียก็มีคือเวลาเราบล็อกเราก็จะเจ็บมากกว่าเหมือนกัน
แต่นวมเดียวกันนะครับคือคือต้องเลือกโดยทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าพูดถึงว่านวมเนี่ยมันจะมีน้ำหนักมาตรฐานอยู่แล้วคือความหนาของข้อมือมันเนี่ย
มันก็จะหนาขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้วอ่านวมก็ใช้ประมาณหกถึงแปดออนแต่โอ้โห
แต่ว่าพูดถึงนวมเนี่ยนะครับคือถ้าเลือกนวมที่มีน้ำหนักเป็นมวลบางเบาอย่างนี้
ถ้าเชียร์ชัยใช้หมัดหน้าดีๆช่วงต้นๆมันจะเร็วไงมันก็จะมีโอกาส
แต่ต้องดูว่าโอกาสของธีรชัยคือเขาก็ต้องซ้อมแก้ทางมาไง
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นโอกาสเข้าทางของเจ้าขาวหรือเปล่านะครับ
ถ้าชนะแชมป์โลกคนที่สี่สิบเก้าของเมืองไทยนะครับ
แล้วก็จะเป็นแชมป์รุ่นใหญ่ที่สุดที่เรามี

แน่นอนครับต้องยอมรับว่าเราเป็นรอง

แต่ว่านักชกไทยที่ไปชกที่

ชนะสามชนะน็อกสามด้วยแพ้ไปหนึ่ง

ครับสู้นะครับติดตามเอาใจช่วยอยู่แล้วสำหรับธีรชัยนะครับ
นี่ก็เป็นช่วงแรกที่เราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของบัตรมวย
เพราะว่าอยากให้โฟกัสที่ในรอบสัปดาห์นี้
นี่คือโปรแกรมที่ต้องติดตามเลยวันอาทิตย์นะครับ